ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เดินแล้วก็มีเพื่อนเลยค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างลูกพอเดิน แล้วหลังหลังจากไป วิ่งกับพี่ตูนดีกว่า
สนุกค่ะแล้วก็ตอนตอนที่สองอะค่ะตอนที่สองก็ไม่อยากเลิกเลย
เพราะว่าอยากช่วยพี่ตูนเก็บเงินเยอะๆค่ะ เหนื่อยไหมคะตอนวิ่ง
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรู้สึกเหนื่อยไหม ครั้งที่หนึ่งก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าครั้งครั้งที่สองอะค่ะแม่บอกว่าให้กลับแต่ว่าหนูยังไม่อยากกลับ
แล้วตื่นเต้นไหมตอนที่ไปวิ่งเตรียมตัวยังไงบ้างเห็นวันใหม่ซ้อมใหญ่เลย

ไม่เราคนซ้อมหรือเปล่า ซ้อมยังไงบ้าง
เอ่อก็ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ

น่ารักไหมพี่ตูน สมัครสมัครเป็นสมัครเป็นแฟนคลับพี่ตูนแล้วเรียบร้อยใช่ไหม เท่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณแอบของพี่ตูนด้วยใช่ปะ ใช่ค่ะ ร้องเพลงของพี่ตูนได้ใช่ไหม ไม่ได้ค่ะ วันนั้นวันนั้น

รู้ตัวหรือเปล่า กี่กิโลลูก

สามจุดเจ็ดค่ะ สี่กิโลค่ะ แล้วครั้งที่สอง โอ้ ถ้าเป็นไปได้อยากวิ่งไปวิ่งกับพี่ตูนอีก

ใช่ค่ะ ต่อไปจะแบบวิ่งอีก

ถ้าเป็นไปได้ สี่กิโลกับ สามจุดเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ คุณแม่ล่ะคะตอนแรก

พอน้องไปวิ่งคนแบบพูดถึงวันใหม่ชื่นชม

เราก็รู้สึกว่าลูกได้ทำความดีได้ช่วย

ใช่นอกจากได้ช่วยพี่ตูนเป็นสีสันของวันนั้น
ก็ยังได้เหมือนมีส่วนร่วมที่การทำโครงการซื้อเครื่องมือแพทย์เนี่ยค่ะ
แล้วก็
ไม่ค่อยเพราะว่าน้องเป็นเด็กสนมาก
แล้วก็ให้ทุกคนมาบริจาคเงินกับที่พี่ตูนเยอะนะคะ
แล้วก็ให้มาวิ่งเยอะๆด้วยค่ะ ค่ะ

บริจาคคนที่ไม่มีเงินค่ะ

แล้ววันใหม่อยากจะวิ่งไปวิ่งกับพี่ตูนอีกไหม

เฮียบอยชวนไปอีกค่ะ
กระซิบเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวหนูไม่ไหวใช่ไหม
แล้วรอบนี้วันถ้าไปวิ่งอีกวันใหม่จะวิ่งกี่กิโลดีคะลูก
สามจุดเจ็ดกับสี่กิโลค่ะ ไม่
มีคนดูลาดเราอยู่